วันแรกที่ห้าเมษายนที่แม่ของน้องที่เขาถูกทำร้ายเนี่ยเขาไปหาผอผอบอกหรือเปล่าว่าไปพูดหรือเปล่าว่าโอ้ยโรงเรียนเนี่ย บุคลากรน้อยดูแลไม่ทั่วถึงหรอกมีไหมฮะมีพูดอย่างนี้ไหม
ผมเพียงบอกบอกบอกว่าครูครูเราเนี่ยที่ที่อยู่เนี่ยส่วนมากจะจะเป็นผู้ฝึกสอนที่ที่ดูดูแลเด็กที่ประจำหอเนี่ย
ทำเนี่ยเป็นนักกีฬาประเภทอันเดียวกัน
ก็คือกีฬาฮอกกี้ผมพูดในนักกีฬาฮอกกี้เนี่ยมันมีมีโค้ดมี
มีโค้ชคือคือมีผู้ฝึกสอนอยู่อยู่แค่สองสองคนนะครับ
ที่ดูดูดูแลกีฬาประเภทฮอกกี้ชายนะครับผม
ก็คือบอกว่ามันมีแค่สองคนก็จะให้จะให้ทำยังไงอย่างนี้เหรอ

ถามผู้ผู้ฝึกสอนว่าโค้ชทราบเรื่องไหม
โค้ชบอกว่าก็ถามถามเด็กนะ
แต่ก็เพียงแค่ว่าถามเด็กแล้วก็ตามลักษณะของชนิดเล่นเล่นทีมนะครับผม
ยังไม่ทราบอีกตรงนี้ฮะแล้วก็โพสต์บอกว่าก็ถามถามเด็กว่า

ใช่ใช่ใช่ใช่ครับผมครับใช่ครับ
ผมขออนุญาตถามนิดนึงครับท่านผอ.
ผมก็ถามนิดนึงว่าตอนนี้โรงเรียนของท่านผอเป็นโรงเรียนประจำเนอะ หมายถึงว่า
อยากถามอยากถามท่านผอว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำเนี่ย
เหตุเกิดในโรงเรียนแบบนี้ทางโรงเรียนต้องรับผิดชอบอะไรไหมครับท่านผอ.
คือหนึ่งนะครับเราเราพูดคุยกับผู้ปกครองแล้วว่า
เราก็เอาเอกสารทั้งหมดมามามายืนยืนยันว่าเด็กนี่ทำทำผิดนะครับนะ
ผิดผมก็เรียกมาวันที่สิบสิบเจ็ดเด็กก็โอเคยอมยอมยอมรับผิด
เราก็มีกฎระเบียบโรงเรียนว่าเรื่องการทำทำร้ายร่างกายแกล้งกันเรื่องนี้
มันก็มีการตัดในช่วงของคะแนน
ตัดคะแนนเหรอคือคือตอนนี้คือผู้ปกครองของเด็กแล้วก็เด็กเนี่ยยอมรับแล้ว
เพราะว่ามีหลักฐานในวันที่ผอเรียกมาสิบเจ็ดเมษายนเขาก็ยอมรับว่าเขาทำผิด

เพราะฉะนั้นบทลงโทษณขณะนี้ทางโรงเรียนเนี่ยผอบอกว่าลงโทษเด็กสามคนนี้ยังไงฮะ
ก็คือเอาคะแนนเอามาเป็นตัวตัวชี้วัด
ในตัวตัวชีวัตรเนื่องจากคะแนนเรามีคะแนนอยู่ร้อยหนึ่ง
สะสมมาแล้วก็ตัดคะแนนตัวนี้คะแนนเด็กทั้งทั้งสามคนเนี่ยหมดหมดแล้ว
เราก็จึงต้องมีการประเมินให้สถานสถานศึกษา
โรงเรียนเนี่ยมีความมีคะแนนความประพฤติอยู่หนึ่งร้อยคะแนน
เด็กสามคนนี้ ที่ไปทำร้ายน้องเขาเนี่ยไม่มีคะแนนเหลือแล้วเหรอก่อนหน้านี้

ไม่รวมรวมรวมรวมทั้งอันนี้ด้วยนะครับรวมรวมทั้งที่
ก็เลยเป็นว่าคะแนนความประพฤติของนักเรียนทั้งสามคนนี้ร้อยคะแนนเหลือศูนย์แล้ว
ครับผมครับใช่ เอาแล้วทำยังไงต่อฮะพอตัดเหลือเหลือสูตรแล้วทำยังไงต่อ เราเราเรา
เราก็แจ้งคณะกรรมการที่ที่เราเรามีครูฝ่ายฝ่ายปกครองฝ่ายนี้อยู่ก็เอามาประเมินกัน
แล้วก็ถือว่าเราขอให้เด็กเนี่ยย้ายสถานศึกษาครับผมครับ
พูดพูดง่ายก็คือให้ให้ให้ออกนะครับผมครับ
ก็คือให้ออก ให้ออกนะฮะทั้งสามคน
ผมถามว่าคุณแม่จะให้ลูกเนี่ยเรียนที่เดิมไหม
ครับเพราะว่าผมผมให้ให้ให้ทั้งทั้งสามคนนะครับนะออกออกจากสถานศึกษาไปไปแล้วคุณแม่มีความประสงค์จะให้ลูกเรียนตรงนี้อยู่อยู่ไหม
อ่า ไม่ได้สอบถามกันครับผมครับ
ก็คือผอได้ถามคุณแม่ของน้องที่ถูกรังแคแล้วว่าอยากให้ลูกเรียนอยู่ที่เดิมไหมโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายกใช่ไหมฮะ

ซึ่งคุณแม่เนี่ยที่คุยกับผมเนี่ยคุณแม่บอกไม่อยากให้เรียนแล้ว
ตอนนี้พอพอคุณแม่บอกไม่อยากเอาอยากจะให้เรียนก็ถามว่าคุณแม่อยากให้ลูกไปเรียนตรงไหน
แต่ผมเนี่ยเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยเคยเล่นกีฬาฮอกกี้มาแล้วผมมีทีมทีมฮอกกี้ที่ไม่ใช่โรงเรียนกีฬาเนี่ย
เขาเคยมามาฝึกซ้อมมาฝึกที่โรงเรียนผมว่าเอาไปอยู่ที่โรงเรียนแต่แถวนี้ไหม
มันมีโรงโรงเรียนแถว สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยปากปากน้ำเขาทำกีฬาฮอกกี้อยู่
พอไม่เป็นไรเอาเป็นว่าพอบอกว่าถ้าเด็กอยากอยากย้ายไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะฝากฝังไปหาที่เรียนที่อื่นให้
แล้วผมบอกว่าเดี๋ยวเปิดเนี่ยก็จะเชิญมาแล้วก็จะให้มาเซ็นลาออกแล้วก็จำหน่ายออกออก
แล้วแล้วผู้ปกครองของเด็กทั้งสามคน
ที่ก่อเหตุเนี่ยเขาจะรับผิดชอบเยียวยาอะไรยังไง
วันนั้นผมถามผู้ปกครองทั้งคุยกันทั้งสองฝ่ายเนี่ย
คุณคุณแม่น้องที่ถูกกระทำเนี่ยก็บอกว่า
เห็นน้องเนี่ยยังอายุยังน้อยหนึ่งอยากให้กลับตัวกลับใจ
สองอยากให้ให้มีอนาคตด้วยก็ได้พูดอยู่อยู่ประมาณนี้ครับผม
ผมผมบอกเอาตรงตรงจะเอาเอายังไงต่อผมผมยังยังถามนะ
แต่ในส่วนที่ของโรงเรียนเนี่ยก็สามารถจะทำได้เฉพาะตัด
ตัดคะแนนตัดคะแนนแล้วก็จำหน่ายออกไปตามระเบียบโรงเรียน
ครับผมครับ คือถ้าจะเรียกร้องเยียวยาอะไรเนี่ย
ก็คือคุณแม่ต้องไปเรียกร้องตามช่องทางอื่นเอาเองเพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ย
ไม่สามารถไปดำเนินการเพิ่มเติมตรงนั้นให้ได้อันนี้ผอกำลังบอกว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้เพราะว่าผมหนึ่งนะครับ
ผมผมอ่าถ้าจะไปแจ้งยังไงเด็กเด็กก็ยังเป็นอ่า
เยาวชนอยู่หนึ่งนะครับนะสองเรื่องเด็กที่เขาทำตรงนี้มาเนี่ย
ผมผมก็ไม่สามารถที่จะเป็นโจทย์ไปฟ้องตรงนั้นได้ครับ
ขอถามคุณแม่นิดนึงก่อนหน้านี้มีข้อเสนอมีอะไรแบบนี้ไหม
ไม่มีถามอะไรค่ะแล้วไม่มีติดต่อแม่เลยค่ะ

แล้วคุณแม่ก็เลยบอกเห็นเขาเป็นเด็กเยาวชนไม่เคยถาม
ไม่เคยถามค่ะเพราะว่าแม่ก็ไม่รู้กฎหมายเหมือนกันค่ะแต่
แล้วเพิ่งรู้ใช่ไหมว่าเขาให้ให้ออกแล้วพวกนั้นสามคน
พอบอกว่ามีกฎระเบียบจะให้ออก
แต่แม่ก็บอกว่าถ้าจะให้ออก

ถ้าเกิดพอเขาบอกว่าถ้าเกิดน้องไม่อยากเรียนที่นี่แล้ว
เดี๋ยวจะประสานหาที่เรียนใหม่ให้คุณแม่โอเคไหม
ไม่ค่ะพอดีน้องเขาอยากไปอยู่โรงเรียนพอดีคุณกันช่วยเหลือน้อง อ่าพอไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณกันเขาช่วยแล้วเดี๋ยวเขาประสานเรื่องโรงเรียนกีฬาให้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปาก
เปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ